คุณผู้ชมครับเรื่องต่อไปนี้เป็นเรื่องของศาสตร์นะ

เขามีคนไปดูโงเห้งห้าคนบนเรือ

แล้วมันจะชี้ให้เห็นถึงอะไรกันบ้าง
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีได้พูดคุยกับท่านนี้ครับ
ท่านเป็นอาจารย์ประจำห่วงจุ้ยนะที่ปรึกษากรรมการสมาคมโหราศาสตร์นานาชาติดูโงเห้ง
คนบนเรือห้าคนดูจากหน้าตาลักษณะหน้าตาโงเห้งเป็นยังไงบ้าง
โรเบิร์ตก่อนไหม โรเบิร์ตก่อนเป็นคนหน้าผากอิ่มกว้างเป็นคนมีทรัพย์ใจกว้าง เปิดเผย
สมกับที่เป็นเศรษฐีคิ้วสามเหลี่ยมแสดงว่าเป็นคนช่างคิด
ส่วนตาเนี่ยค่อนข้างดุสะท้อนว่าเป็นคนแน่วแน่เข้มงวดเจ้าระเบียบปล่ะปอปอ
ปอเนี่ยโงเห้งดีมากกว่าเสียนี่หมอบอก
คิ้วสองข้างไม่เท่ากันเป็นคนสองบุคลิกมักจะเป็นผู้นำ
จากลักษณะนะฮะปีนี้เนี่ยนะครับอยู่ในช่วงโลกาวินาศ
ต้องมาผัวพันกับเรื่องเครียดเสียใจไม่สบายใจหรือมีผู้ใหญ่ทำให้หนักใจ
จ๊อปบ้างจ๊อปนี่ลักษณะคิ้วนะฮะเป็นโหนกหูต่ำกว่าคิ้ว
คนคนนี้จะต้องดิ้นรนต่อสู้นะฮะสู้ชีวิตว่างั้นเถอะถึงจะประสบความสำเร็จ
ส่วนผู้หญิงอีกสองคนบนเรือเนี่ยหมอเข้าใจผิดเลยผู้หญิงคนเดียว
กระติกดวงตาไม่นิ่งจุดนี้เนี่ยอาจทำให้เกิดปัญหาดีหรือร้ายไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์
ซึ่งถ้าหากผ่านเรื่องนี้ไปแล้วจะดีขึ้น สุดท้ายแซนแซนนะฮะ นายวิสาพัฒน์นะนะฮะ
เป็นคนหนกแก้มสูงแสดงว่าเป็นคนอารมณ์ร้อนดวงตามีสองอารมณ์นะครับ
คุณผู้ชมครับนี่เป็นความเชื่อส่วนบุคคลและเป็นศาสตร์ด้านโงเห้งนะ
ที่อาจารย์ จุ้ยเนี่ยนะฮะวิเคราะห์ตามสีหน้านะครับ
แล้วก็เรื่องของดวงชะตาราศีตามตำราเท่านั้นครับ
ก็เอามาเคียงข่าวให้คุณผู้ชมได้ได้ปรับอารมณ์บ้าง นะฮะ อืมค่ะ